มาถึงเวลานี้หลายคนก็จับจ้องไปที่อนาคตของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
แต่จากคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่จะยังคงยืนยัน
จะเดินหน้าสารต่อเจตนารมณ์ของผู้เป็นพ่อต่อไป

ทำให้พอเห็นได้ว่านางสาวกัญจนาศิลปะอาชา

ทำกลางความหวัดหวั่นของสมาชิกพักนะครับ
ที่มองว่าจะหาคนที่มีชั้นเชิงทางการเมือง
ขึ้นมาแทนนายบรรหารนั้นอาจจะยากนะครับ
แต่ก็ยังคงเชื่อมั่นว่านางกาญจนาจะนำพาพักไปได้
ถ้ามีเลขาธิการพักที่แข็งแกร่ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจใดของดิฉันในอนาคต
จะเป็นไปในฐานะลูกที่ดีที่จะทำเพื่อพ่ออย่างเต็มที่
แล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีของบ้านเมืองนี้ด้วย
เพราะว่านั่นคือเจตนารมณ์ของพระบรรหาร

เพื่ออยากให้เกิดสิ่งที่ดีในบ้านในเมืองค่ะ
คำยืนยันของนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา

ชิดกับผู้เป็นพ่อ ซึ่งซึมซับความคิด
และเจตนารมณ์ของนายบรรหารมาโดยตลอด
ประกาศจะสารต่องานการเมืองที่บีดามุ่งมั่นต่อไป
แต่ถ้าว่าการก้าวเดินของพักชาติไทยพัฒนา
ยามที่ไร้เสาหลักและเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญขณะนี้
ย่อมสร้างความหวาดหวั่นให้กับสมาชิก
ในสังกัดมิใช่น้อย
นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลอดีตเลขาธิการพักชาติไทยพัฒนา
เปรียบเสมือนมือขวาของนายบรรหารยอมรับว่า
มีความกังวลกับเรื่องนี้พอสมควร
เพราะการจะหาผู้นำที่มีประสบการณ์และชั้นเชิงรอบด้าน
อย่างนายบรรหารถือเป็นเรื่องยาก
ที่สำคัญผู้ที่จะมีบารมีเป็นที่ยอมรับของทุกคน
ก็ต้องใช้เวลาในการสั่งสมหลายสิบปี
ทั้งหมดจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและศรัทธา
แต่ก็ยังเชื่อว่าประสบการณ์ของนางสาวกัญจนาและนายวราวุฒิ
ที่ได้จากนายบรรหารอย่างเหนือกว่าทุกคน
เพียงแต่ต้องหาเลขาธิการพักที่แข็งแรงไว้เป็นกำลังสำคัญอีกทางหนึ่งด้วย
หากย้อนดูผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพัน
แม้จะถูกประกาศให้เป็นโมคะ
แต่คนการเมืองของพักชาติไทยพัฒนาเก่าที่พ้นโทษแบน
ก็กลับมาเรียงหน้าลงเลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพลียง
ขณะที่ผลการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคชาติไทยพัฒนาได้รับเลือกเข้ามา สิบเก้า ที่นั่ง
แยกเป็นจากสสระบบเขต สิบห้า ที่นั่ง
และบัญชีรายชื่ออีกสี่ที่นั่ง
ได้เป็นพักการเมืองลำดับสี่ที่ถูกเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาลเกือบทุกครั้ง
และภายใต้ระบบเลือกตั้งสอสอแบบจัดสรรปันส่วนผสม
ที่ออกแบบโดยนายมีชัยฤชุพันธ์ทำให้ก่อนหน้านี้ภายในพักวิเคราะห์กันว่า
จะได้เก้าอี้สอสอเพิ่มไม่ต่ำกว่าปี สองพัน
เมื่อความเศร้าของสมาชิกพักชาติไทยพัฒนาเริ่มจางลง
เราคงจะได้เห็นการผลัดใบของพรรคที่เคยบริหารงานแบบบริษัทจำกัด
เดินหน้าไปกับสมาชิกพักที่เป็นเลือดแท้ของชาติไทยพัฒนาเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน